ถ้าผู้ใดปรารถนาที่จะอธิษฐานจิตเรื่องบุตร
ขอพรเรื่องบุตรให้สำเร็จเป็นจริงนะครับ
พระพิฆเนศที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
หรือที่เกิดจากหินศักดิ์สิทธิ์มากครับ

องค์พระพิฆเนศองค์นี้เลยครับศรีจินดามณี
โดยปกติแล้วพระพิฆเนศเขาสร้างขึ้น

ด้วยการปั้นจากศิลปินต่างๆ
แต่นี่เป็นก้อนหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
แล้วบังเอิญมีรูปทรงคล้ายพระพิฆเนศ
ซึ่งอะไรทำให้เรารู้สึกได้ว่า
ก้อนหินก้อนนี้เป็นพระพิฆเนศ

พระพิคเนตที่มีรูปทรงหรือมีลักษณะ

แล้วเราเกิดจินตนาการว่าเออเมฆนี่เหมือนช้างเลย

เมฆนี้เหมือนรูปทรงต่างๆมันเป็นไปตามแต่จินตนาการ

เป็นที่มาของคำว่าศรัทธาสิ่งใดย่อมเห็นสิ่งนั้น
เท่ากับว่าพระพิฆเนศที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี้ย
เราไม่ได้ใช้ตามองแต่เราใช้ใจมอง
อาจารย์เล่าประสบการณ์ตรงของอาจารย์เลยครับว่า
เมื่อตอนที่อาจารย์อยากจะมีลูกมากๆนะครับ

อาจารย์อยากจะมีลูกแล้วทำยังไงดี
และอาจารย์มีโอกาสครับได้ไปประเทศอินเดีย

ที่เนี่ยโบราณมาเลยจะมีพระพิฆเนศเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เรียกว่าอัศตวินายักษ์ทั้งแปดแห่ง

ข้าพเจ้าได้มีบุตรมาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมือง
มีสุขภาพแข็งแรงมีลูกมีปัญญา

อธิษฐานอย่างเงี้ยซ้ำๆๆๆๆกันทั้งแปดที่

ขอบุตรต้องไปทั้งคู่ไม่ใช่ไปคนใดคนหนึ่ง
ปรากฏว่ากลับมาคุณอุ้มก็ตั้งครรภ์นะครับ

ฉีดยากระตุ้นไข่อะไรก็ว่ากันไป

การขอพรจากพระพิฆเนศ
ไม่ใช่เพียงแค่จุดทูบจุดเทียนเท่านั้น
แต่ต้องทำสามสิ่งนี้
ข้อแรก ตั้งจิตจินตนาการให้เห็นภาพว่ามีบุตร
การขอบุตรพระพิฆเนศให้ประสบความสำเร็จนะครับ
เราไม่ใช้ภาษาคือไม่ได้พูดว่าขอให้มีลูก
แต่ให้เราทำความรู้สึกแล้วจินตนาการภาพมโนภาพขึ้นมาว่า
ถ้าเรามีบุตรมีลูกเห็นเขาเจริญเติบโตเห็นเขาวิ่งมาหาเรา
มากอดเราใส่ชุดรับปริญญา เราจะมีความสุขมากแค่ไหน
ภาพนี้แหละเทวดาจะเข้าใจได้ว่าอ๋อถึงเวลาแล้วถึงการแล้วที่เราจะมีบุตร
ข้อสอง ถวายผลไม้หรือนม
พระพิคเนตนะครับเราจะไม่บูชาของคาวเลย
บูชาเนื้อสัตว์เลยแม้แต่ไข่ด้วย
ให้เราบูชาด้วยผลไม้หรือนมนมเนี่ยได้นะครับ
ให้เราบูชาแล้วให้เราระลึกนึกว่าข้าพเจ้าขอบูชา
องค์พระพิคเนตเทพแทนความสำเร็จ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระองค์ท่านด้วยความอุดมสมบูรณ์
ขอความอุดมสมบูรณ์นี้ท่านโปรดรับ
และได้โปรดประทานความอุดมสมบูรณ์นี้
กลับมาแก่ข้าพเจ้าด้วยแน่นอนครับ

เต่าที่เป็นหินก็ได้เป็นโลหะก็ได้
มาวางหน้าองค์พระพิคเนตถวายท่าน
อธิษฐานจิตบอกว่าข้าพเจ้าขอความมั่นคง
ความยั่งยืนให้บังเกิดมีแก่ชีวิตของข้าพเจ้า
ขอให้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าแล้ว
ขอให้มั่นคงยั่งยืนยาวนาน
ลองหามาดูนะครับเผื่อท่านจะประสบความสำเร็จ
นอกจากพระพิฆเนศที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เรือนพระของอาจารย์เชียงแล้ว

ที่ผู้คนต่างไปขอบุตรแล้วประสบความสำเร็จกันมากมาย
สองแห่งนั้นคือที่ไหน

อาจารย์แนะนำอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ
แต่จุดหรือพิกัดพลังตรงนั้นอะไปขอแล้วสำเร็จกลับมาได้อย่างรวดเร็วเลย
พระพิฆเนศที่วัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงหูยตรงนั้นทรงพลังมาก
วัดสะมณีที่อุดรธานีครับ
ผู้คนทั้งหลายไปอธิษฐานจิตขอพรกับพระพิคเนต
ที่วัดสะมณีจังหวัดอุดรธานีกลับมาได้ลูกสมใจ

แต่สำคัญที่สุดนะฮะปาฏิหาริย์ย่อมเกิดมีขึ้นได้ถ้าจิตว่างจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ